อบเขา พอเขาลืมตาได้เขาเห็นเหมือนมีเพชฌฆาตกำลังจะเงื้องเงื้องดาบ
ก็เลยมีคนบอกว่าให้ให้เราอะเราเป็นคนที่เจอเราเป็นคนนำเขาเข้ามา

ใช่เราต้องเอาอาหารใส่กระทงไปวางที่ทางสามแพร่ง
ตอนตีสามก็ตะโกนเรียกดังๆว่าพวกมึงอยากกินไหมอยากกินให้ตามมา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
แจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่
ทุ่มตรงเรามีนัดในการมาฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญทาง
ยูทูบ ไทยรัฐของเราที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับและวันนี้เป็นเทปพิเศษครับ
คนที่ยืนอยู่ข้างผมนี้ไม่ใช่ผีหรือว่าวิญญาณแต่อย่างใดนะครับแต่เป็นหนึ่งในทีมงานที่คอยประสานงาน
ติดต่อนักเล่าทุกคนที่มาเล่าในสถานีผีดุของเราน้องวีวีฮะ อ่านะครับ สวัสดีค่ะ
หลายคนคงจะงงว่าเอ๊ะวันนี้วีวีมาทำไมแน่นอนครับวันนี้วันต้นปีวันที่หนึ่งมกราคมนะครับ
ก็จะเป็นเทปพิเศษนะ ครับซึ่งวันนี้เราจะมีการประมวลรวบรวมจัดอันดับประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญ ค่ะ
อันดับในใจของพวกเรานะครับ

เรื่องที่มันหลอนโดนใจพวกเราบ้าง
และที่สำคัญครับมากไปกว่านั้น
เรามีเรื่องราวที่อยากให้ทุกคนรู้

แต่เราจะยัดเยียดให้ทุกท่านได้รู้

ไปติดตามชมในสถานีผีดุของเรา
ค่ำคืนวันนี้พร้อมกันเลยครับ

ตอนนี้เราทั้งสองคนนะครับ
ก็เข้ามาอยู่ในห้องจัดรายการ

พร้อมแล้วนะครับที่เราจะมาตอบทุกคำถาม
ทีมงานเนี่ยเตรียมคำถามเอาไว้

ว่าตรงนี้มีคำถามอะไรบ้าง
แต่ที่สำคัญคือเขาถามอะไรมา

อืม โอ เค อ่า

พี่แจ๊คและวิวีอยู่ในวงการผีมากี่ปีแล้ว
และจุดเริ่มต้นของการเข้าวงการผีคืออะไร

ถ้าถามผมว่าอยู่ในวงการผีมากี่ปีแล้ว
ถ้านับไปนับมาจริงเนี่ยประมาณสักยี่สิบกว่าปี
ประมาณสักยี่สิบเอ็ดปีได้
จุดเริ่มต้นมันต้องย้อนเท้าความกลับไป

มาในฐานะเป็นพนักงานเสิร์ฟ
ของร้านอาหารของพี่ป๋องเขา
หลังจากนั้นเนี่ยก็อยู่ตรงนั้นประมาณสักสองปี
แล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปช่วยพี่ป๋อง
ในการจัดรายการวิทยุ
ก็ไปช่วยเบื้องหลังหยิบนู่นหยิบนี่

แล้วก็ถูกพี่ป๋องเนี่ยปล่อยปล่อยลอยแพร่

แล้วก็พูดว่าแจ็คมึงจัดรายการเลย
แล้วเป็นวันแรกที่ได้จัดรายการ

แต่เราก็ต้องสู้

แล้วจากนั้นเราก็ค่อยฝึกปลือฝีปากมาเรื่อย
โดยมีพี่ป๋องเป็นต้นแบบ
วิธีการพูดวิธีการออกเสียงอะไรอย่างนี้

แล้วก็เป็นนักจัดรายการนะตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา

ส่วนของหนูก็ถ้าเกิดนับว่าจุดเริ่มต้นจริงๆก็มา
กับพี่เนาะ สี่ปีไหมกำลังเข้าสู่ปีที่ห้าเริ่มต้นได้ยังไงก็เริ่มต้นด้วยการที่หนูไปถ่ายคนล่าผี อืมของพี่แจ๊ค อืม ประมาณสี่ปี ตอนนั้นผมมีรายการคน คนล่า ผีกับพี่บอลเชิญยิ้มทางอสมท นานแล้วนานมาก ค่ะ

หนูจำได้เลยแล้วตอนนั้นน่ะเป็นเทปปลายปี
หนูไปถ่ายกับพี่แอนดี้แล้วก็ไปเจอพี่แจ็คค่ะ

หลังจากนั้นเนี่ยพอถ่ายเสร็จเรียบร้อยก็ไม่มีอะไร
แต่ปรากฏว่าหนูอะทำในช่องแอปพลิเคชันไลฟ์ของแอปพลิเคชันหนึ่ง
เขาก็จ้างบอกว่าให้ทำอะไรก็ได้ที่เราชอบและเราถนัด

หนูก็เลยเป็นการไลฟ์สดแล้วก็คุยมีคนโทรมาเล่าอะไรอย่างนี้
แล้วมีคนโทรมาว่าเขาไปที่สุสานโสเพณี

แล้วเขาก็บอกเขาถ่ายติดบางอย่างมา
หนูก็เลยเอารูปนั้นน่ะโทรไปหาพี่แจ็ค
พี่อันเนี้ยใช่ไหม อื
อืมนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ได้คุยกับพี่แจ็ค

ช่วงนั้น พี่หลงกลพี่พลาดความสวยของหนู
พลาดทุกวันนี้ต้องเลี้ยงอย่างกับลูก
เป็นอะไรที่พี่เขาเรียกว่ามีรสนิยมที่ถูกต้องค่ะ

เออ อืม อันนี้นะคะ คำถามที่สองได้แก่

คำถามก็คือหลังจากทำงานกับผี

ถ้าถ้าถามผมเหรอ

ก่อนหน้าที่มาทำตรงนี้เราก็ต้องอยู่กับพี่ป๋องมาก่อน
แน่นอนว่าช่วงนั้นเนี่ยรายการวิทยุเขามีการออกไปนอกสถานที่ ค่ะ
ซึ่งเราก็เป็นตัวหลัก
ออกไปนอกสถานที่ไปมาร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ
ทุกสถานที่ที่ไปเนี่ยถามว่าจะมีคนถามตลอดเวลา
พี่ไปตั้งหลายที่พี่ไม่ชินเหรอ?
มันไม่ชินนะเพราะว่าแต่ละที่ที่ไปประวัติไม่ซ้ำกัน
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ตอนที่เราเข้าไปข้างใน

แต่ถามว่าอันไหนที่มันจำฝังใจเลย
น่าจะเป็นตอนที่ไปสุสานศพไร้ญาติ
ที่จังหวัดชนบุรีอันนั้นจำประทับใจเลย
เพราะข้างหน้าเรามีแต่ศพ
แล้วเจ้าหน้าที่น่ารักมากมาเปิดฝาไว้ให้เรียบร้อยเลย

แล้วเราก็พี่ป๋องก็เซอร์ไพรส์
แจ็คเคราะห์จานเครื่องเส้น

ไม่เท่าไหร่เคาะเสร็จปุ๊บกินเลย

เหมือนกับวิญญาณผีสัมภเวสีจะไม่พอใจ

เขาจะออกมาให้เราเห็นแต่วันนั้นไม่ได้เจออะไร
แต่ที่สัมผัสได้อย่างหนึ่งคือกลิ่นมากกว่า

กลิ่นแล้วก็เห็นศพอะไรอย่างนี้
แล้วก็อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งจำฝังใจ
เกาะผีชนบุรีที่ไปเหยียบครั้งแรก

ครั้งแรกในชีวิตที่ไปเหยียบนะไม่ใช่ไปกับวีวี่นะ อืม
ตอนนั้นพี่ป๋องส่งไปเหมือนกันนะครับ

เราต้องเดินจากอีกฝั่งหนึ่งผ่านตรงกลาง

แล้วแน่นอนว่าตรงบริเวณเกือบเกือบกลางนะครับ
จะมีหลุมฝังศพแบบไทย
เขาจะเอาเสือพันศพเอาไว้

น้ำเนี่ยมันชะล้างหน้าดินออก
แล้วเสือโผล่ขึ้นมา

เออแล้วเราต้องเดินผ่านอะ
แล้วก็มีปักป้ายชื่อไว้อยู่อะไรอย่างนี้

ประทับใจแบบว่าไม่เคยเห็นอะไรที่มันชัดเจนขนาดนี้

แต่เราอาจจะสัมผัสได้อะไรอย่างนี้

ของหนูถ้าถามว่าที่จำได้มากที่สุดดีกว่า

ตอนที่ไปถ่ายโคล่าผีใช่ไหมพี่
ที่เราไปหมู่บ้านร้างที่นครปฐม

บ้านแต่ละหลังเนี่ยเขาจะปลูกห่างกันมาก
ซึ่งหมู่บ้านนั้นมีบ้านไม่เกินสิบหลัง
แล้วบ้านหลังที่สองค่ะหนูจำได้เลย
บ้านหลังนั้นจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างหน้า

ผู้หญิงคนนี้เหมือนถูกอุ้มมาฆ่า

ขออะไรที่ทำให้รู้ว่าเขาอยู่ที่นี่จริงๆ

หนูเห็นมีชุดผู้หญิงสีขาวแขวนอยู่
มันแบบเหมือนห้อยอยู่ตรงต้นไม้อะ อืมอันนั้นก็เลยทำให้มันชัดเจนมากว่าเรา อืม
เข้าไปไม่เจอขากลับออกมาเจอและทีมงานไม่มีใครที่รู้เรื่องนี้เลย
ทำให้หนูจำเรื่องนี้ได้ดีเลยอะ เออ
นั่นคือเหตุการณ์นะส่วนเรื่องเล่า
เรื่องเล่าที่ติดอยู่ในใจและจำไม่มีวันลืม
ผมจะมีรุ่นพี่คนหนึ่งที่สนิทกัน
อันนี้เล่าเท้าความก่อนนะเดี๋ยวจะมีพีคมีเซอร์ไพรส์
พี่คนนี้เขามีแฟนอยู่คนหนึ่งซึ่งแฟนเขาเป็นคนสวยน่ารัก

แล้วโทรไปหาแฟนแล้วแฟนไม่รับโทรไปเท่าไหร่แฟนก็ไม่รับ
กระทั่งรอบพอที่ตึกติดต่อแฟนเข้ามาบอกว่าเนี่ยเหมือนกับแฟนของพี่คนนี้
เขาไม่ได้ออกมาจากห้องมานานแล้วนะ แล้วก็ มันมีไอเย็นออกมาจากห้อง
พี่เขารู้สึกไม่ดีเขาเลยขับรถมาที่ร้านแล้วก็มาชวนพี่ไปดู
ชวนกันไปสองคนเพื่อไปดูเฮ้ยแจ๊คไปเป็นเพื่อนพี่หน่อย
ก็ไปดูปรากฏว่าพอไปถึงที่คอนโด รอปภมาเปิดประตู
เปิดเข้าไปเจอแฟนเขากินยาฆ่าตัวตาย ตัวแข็งแล้วก็เปิดเพลงเกาหลีวนไว้
แล้วแอร์ในห้องนี้เย็นเจียบเลยแล้วมียาพารามีกระป๋องเบียร์อยู่
นะครับน่าจะกินยาพารากินกับเบียร์แล้วก็หลับตัวแข็งไป
เหตุการณ์นี้ยังไม่เท่าไหร่ เรื่องนี้มันผ่านไปประมาณสัก
น่าจะน่าจะห้าหกปีจนกระทั่งวันหนึ่งนั่งจัดรายการอยู่
มีคนโทรศัพท์มามาเล่าเรื่องเกี่ยวกับคอนโด
เขาบอกว่าผมย้ายเข้าไปอยู่คอนโดแถวลาดพร้าว
แล้วผมก็เจอผู้หญิงตัวเล็กผมสีทองเขานั่งอยู่ตรงโซฟาบ่อยมาก
ผมก็เลยถามไปถามมาพอฟังเรื่องเล่าเสร็จ
เราก็มีการเท้าความกันว่าคอนโดนี้อยู่ตรงนี้หรือเปล่า
เขาบอกใช่แล้วห้องนี้มันอยู่หันหน้าออกมาตรงถนนใช่ไหม
เขาบอกใช่ผมเนี่ยทุบโต๊ะดังเพี้ยเลย มันเป็นห้องเดียวกัน ใช่
เท่ากับว่ามันผ่านมาห้าหกปีน้องคนนี้ยังไม่ไปไหน

มันเป็นเรื่องเล่าที่เป็นเรื่องจริงที่เราได้เจอมาด้วยก่อนหน้านี้
ใช่คือเราอยู่ในเหตุการณ์แต่วันนั้นเนี่ยไม่เคยบอกใครเลย
เรื่องนี้มีแต่เรามีแต่พี่ป๋องรู้แล้ว ก็มีแต่พี่คนนี้ที่เป็นแฟนเขารู้ ค่ะ
และที่เหลือมันก็ถูกปิดเป็นความลับเพราะว่าคอนโดนี้ค่อนข้างใหญ่
พอเหตุการณ์มันผ่านมาห้าหกปีมีคนโทรมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับห้องนี้

รู้สึกเหมือนเหมือนเป็นที่ที่เคยที่ฉันเคยผูกพันอะไรเงี้ ย แล้ว
แล้วตรงกับตอนที่เราไปเห็นน่าประทับใจ
ส่วนเรื่องเล่าที่ประทับใจของหนูตั้งแต่ทำมาหนูจำได้
เรื่องนี้ไม่มีวันลืมและคนยังถามหาอยู่เรื่อยๆนะ อืม

เรื่องนี้บอกเลยว่าใครๆก็ต้องจำไม่มีวันลืม
มันไม่ใช่เรื่องผีที่น่ากลัวแต่มันเป็นเรื่องผีที่น่าเศร้ามากกว่า
เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านที่คนทุกคนรุมทำร้ายเขา
หนูว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เศร้าที่สุดสำหรับ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเล่าแรกของ ปีด้วย ปี

เรื่องแรกเปิดศักราชมาปุ๊บเรื่องนี้โทรมาเล่า

มันพีคมากแล้วก็ ทุกวันนี้คุณแป้งก็ยังไม่มีเรื่องต่อไปอืม

ตอบทุกคำถามนะฮะตอบได้ทุกคำถามนะ

คำถามที่สามได้แก่หนูตื่นเต้นเหมือนหนูกำลังประกวดนางสาวไทยเลยอะ
คำถามที่สามได้แก่
ถ้าโชคชะตาเลือกให้เจอกับผีหนึ่งประเภทที่จำเป็นต้องเจอ
ต้องเจอผีประเภทไหนเพราะอะไร

ถ้าโชคชะตาโดนบันดาลให้ผมเจอเหรอ

เขาได้แต่ลอยไปลอย มาแค่นั้น เอง เขาลอยเร็ว

ดีกว่าเจอผีที่แบบเป็นตัวเป็นตนแล้วเขา
มาหลอกมาหลอนมาเปิดประตูมาผลักตู้

เรื่องเล่าของผีกระสือส่วนมากจะจะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยออกมาหลอกหลอนคน
ส่วนมากตามความเชื่อเนี่ยผีกระสือจะออกมา
หาของกินมากกว่า เออน่าจะน่าจะซอฟที่สุด อืม โหยถ้าให้หนูเลือกเหรอ
ผีประเภทไหนเหรอ ไม่เจอเลยได้ป่ะ ถ้าต้องเลือก ถ้าต้องเลือกขอเป็น ไม่ได้มัน ต้องตอบ คำถาม
ขอเจอ ผีตายโหงดีกว่า ได้ไหมประเภทนี้ได้ไหมหนูรู้สึกว่าเขาพวกนี้ส่วนใหญ่ทำไม อะ
ตายโดยไม่รู้ตัว ตายโดยกระทันหันหนูอยากสื่อสารกับเขา อ่า อ่า
หนูอยากช่วยหนูหนูมีความคิดว่าหนูอะอยากช่วยผี ช่วยอะไรได้ก็ช่วย อืม
อยากจะแบบเอออยากให้ช่วยอะไรอะไรอย่างนี้แล้วพวกนี้เผื่อเขาจะได้ไปสู่สุคติเร็วขึ้น
อันดับแรกเลยนะมึงช่วยตัวเองก่อน คือต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน
จากสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ก่อนที่จะไปช่วยวิญญงวิญญาณผีสางอะไรอย่างเงี้ย อืม
พูดแต่เขาไม่รู้เรื่องอีกนะ เอาหน่าเราสื่อสารกันทางจิตแล้วไม่ต้องพูด เออ
อยากช่วยจริงๆอยากเพราะว่าพวกเขาไม่สามารถจะสื่อสารกับคนได้ทุกคนไง
เขาสื่อสารได้กับคนเฉพาะบางคน
ถ้าเราเป็นคนคนนั้นก็ก็ดี อืม อืม เอาผีตายโหงส่วนมากก็จะเสียชีวิตแบบปัจจุบันทันด่วน
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วเขาบอกว่าส่วนใหญ่คนที่เสียชีวิตแล้วเป็นผีอะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะติดต่อญาติอะไรยังไง อืม
จะไม่ติดต่อแบบคนที่รอเขา ที่อยากให้เขามาหาเขาจะไปติดต่อคนอื่นคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ย อืม อืมอืม
คำถามต่อไปนะ นี่เราต้องเอาทุกคำถามเลยปะ มา สิบคำถาม คำถามที่สี่
ทำรายการผีมาหลายปี เรื่องผีแบบไหนที่ฟังแล้วอินฟินหลอนมากที่สุด
ทำไมมันฟินด้วยอะฟังเรื่องผีแล้วฟินด้วย มีมีมีมันจะมีความฟินอยู่คือ จะ
จะรู้สึกอินเป็นพิเศษ กับผีนางรำ อืม ใช่ใช่พี่จะกลัวผีนางรำมาก เขาก็จะมีความน่ากลัว
ด้วยการแต่งองค์ทรงเครื่องด้วยวิธีการออกมาหลอกด้วยวิธีการปรากฏตัวของเขาอะค่ะ
ทำให้เรารู้สึกว่าผีนางรำคือหนึ่งในผีที่มีความน่ากลัวอันดับต้นๆของเมืองไทย อืม
จากเรื่องเล่าหลายเรื่องนะครับอย่างเช่นเรื่องที่คุณอุ้มเคยโทรมาเล่า
นะครับเป็นการปรากฏตัวของผีนางรำแบบใหม่มาก คือเป็นเหมือนกับเอ่อ ค่ะ
เสียงซออู้จะลอยมาทุกครั้งแต่ยังไม่เคยเจอจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเขามาเจอห้อง
ห้องหนึ่งที่มันถูกปิดเอาไว้แล้วก็ปรากฏว่าเปิดเข้าไปดู
ในห้องนั้นเนี่ยมันมีต้นไส นะครับ
เหมือนกับว่าเขาทำห้องนี้เพื่อครอบต้นไสเอาไว้
หลังจากที่ดูต้นไสเสร็จตกใจ
ปิดประตูหันกลับมาเสียงซออู้ดัง
แล้วปรากฏว่าผีนางลำลำแล้วอ้าปาก
เสียงซออู้ออกมาจากปาก
อันนั้นฟังแล้วแบบเฮ้ยอันนี้ใหม่มาก
แล้วนึกภาพมันน่ากลัวนะเว้ย

เออนึกภาพผีนางลำลำตาเหลือกมีแต่ตาขาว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

บอกโอเคไม่เป็นไรวันนั้นเขาเหนื่อยแล้วเขาก็เลยขับรถเข้าไปขับเข้าไปลึกมากปรากฏว่าที่หน้าห้องนั้นน่ะ มีต้นโพคู่ ที่ขึ้นเป็นคู่อะพี่ แล้วห้องอยู่ตรงกลางพอดีเลย อืม อืม โอ้เยี่ยมเลย
เออพอเขาเข้าไปเสร็จแล้วจากที่เขาออกไปกินข้าวกลับมาเสร็จคืนนั้นระหว่างที่เขากำลังตรวจเอกสารเขาเหมือนเขาเผลอวูบหลับไป แล้วเขาอยู่ดีเขาสะดุ้งเขารู้สึกว่า เขากำลังนั่งอยู่ในท่าแบบเอาขาขาเหยียดอะ แล้วก็นั่งพนมมือเออเขาบอกว่าเขาขยับตัวไม่ได้เลยแต่เขาอะได้ยินเสียงเหมือนปี่พาทย์แล้วรู้สึอืม กเหมือนมีอะไรอะกำลังเดินวนรอบเขา สัก อืม

คำถามที่ห้าได้แก่

อยากพูดคุยกับผีชนิดไหนมากที่สุดเพราะอะไรหนูรู้เลยอันเนี้ย

ที่ สนามนิวเวมบรีที่อังกฤษนะครับ
ก็รู้สึกประทับใจแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับผีแดง
คำถามอะไรวะเนี่ย คำถามอะไรวะเนี่ยเออก็ต้องผีแดง ผีขนุน จริง ๆอืม
ไม่รู้จะไป คุยอะไรกับ เขามี ผีอะไรอีกนะ ก็คงไม่คุยอะ เออ ผีผ้าห่ม
ผีผ้าห่ม ผมว่าอารมณ์นั้นก็ไม่ต้องคุยป่ะ ผีทะเล
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดจริงๆอะถ้าเป็นหนูผีผ้าห่มถึงเวลาจริงๆพอมุดผ้าห่มมันก็ไม่คุยแล้ว
เออผีทะเลมันก็ดูลามกจกกระเปรต
มันลามกทุกอันเลยที่หนูเห็นนะ ต้องผีแดง
เออ ครับผมคำถามอะไรวะเนี่ย ถัดไปเลยดีกว่า
ตั้งแต่อยู่ในแวดวงผี เคยมีความรู้สึกว่าผีให้โชค ผีให้หวย หรือว่าผีช่วยเหลือบ้างไหมเล่าให้ฟังหน่อย
อืมผมจะมีความรู้สึกว่าผมจะไม่ขออะไรกับกับผี อืม
เพราะเขาต้องการมากกว่าเรา

แต่ทุกวันนี้ที่มันมีสิ่งตอบแทนมาผมว่ามันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจทำมากกว่า
จะเป็นคนที่ตั้งเป้าไว้เลยว่าผมจะไม่บนบานสารกล่าวหรือว่าขอเลขเด็ดขอโชคขอลาบจากผีอย่างเด็ดขาด อืม
จริงถ้าเราฟังเรื่องเขาจริงวิญญาณแต่ละคนแต่ละตนน่าสงสารนะ

การปรากฏตัวของเขาแต่ละครั้งมันมีนัยยะ นะครับคือเราเคยคุยกันหลายครั้งแล้วว่าเอ้ยทำไมผีต้องออกมาในรูปแบบของความน่ากลัวอืม
เราก็เลยมีการวิเคราะห์กันว่าผีไม่สามารถที่จะมองเห็นตัวเองไม่มีเงาในกระจก
ตอนที่เขาปรากฏตัวทุกครั้งเขาอาจจะปรากฏตัวในจิตสุดท้ายของเขาทำให้คนอย่างเราเห็นอย่างเช่นเขาผูกคอตาย
เขาก็จะออกมาในรูปแบบของอาการน่ากลัวหน่อยลิ้นจุกปากมีเชือกห้อยอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะออกมาแค่มาขอส่วนบุญก็ได้
ว่าเขาให้ไม่ได้ เพราะถ้าเขาให้ได้เขาไปให้ญาติเขาแล้ว เขาต้องการมากกว่า
สำหรับหนูหนูคิดว่าหนูก็คิดเหมือนพี่คือเหมือนเวลาที่เราไปถ่ายล่าผีอะค่ะ
ทุกสถานที่คนที่เขาผีที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
เขาต้องการความช่วยเหลือต้องการการปลดปล่อยมากกว่า
เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเราเราควรที่จะหาทางทำบุญให้เขา

เพราะว่าเขาคงให้เราไม่ได้เพราะพลังงานเขาน้อยมาก

ถ้าวัดระดับความกลัวผีหนึ่งถึง
ให้ระดับความกลัวของตัวเองอยู่ที่เท่าไหร่ อื้อหือ หนึ่งถึงถ้าสิบเนี่ยถ้าสิบเลเวลมันจะสูงเกินไป คนที่กลัว ผีระดับสิบเนี่ยถึงขั้นต้องอยู่คนเดียวไม่ได้ละ ต้องใช้ชีวิตแบบนอน สิบนี่คือกลัวมากป่ะพี่ อืม

กลัวที่แคบกลัวความมืดกลัวทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็

ห้าระดับหก กล้ากล้ากลัวกลัว

คือไปกลัวแหละกลัวแน่แต่ด้วยอาชีพด้วยงานที่เราต้องทำ
มันก็เลยต้องบุกต้องลุยเข้าไป ระดับห้าระดับ
กลัวแต่สามารถนอนคนเดียวได้นะ เอ แต่ทำงานได้เข้าไปในบ้าน ผีนี้ได้
ไปนอนพักต่างจังหวัดไปทำงานอะไรอย่างนี้สามารถนอนคนเดียวได้
แต่ก็จะมีบางคนกลัวถึงขั้นไม่สามารถนอนคนเดียวได้ก็มี
หนูไม่ค่อยกลัวนะ หนูอยู่ในระดับประมาณสองเท่านั้นได้มั้งอืม
อืม เพราะว่าหนูมีเครื่องรางเยอะเวลาไปนอน หนูก็เลยไม่ค่อยกลัว
เวลาไปนอนต่างจังหวัดเขาจะมีเตียงสองอัน
คือถ้าไปนอนคนเดียวก็จะนอนเตียงหนึ่ง
ส่วนอีกเตียงหนึ่งครับเขาจะเอาพระเยซูพระแม่ไม้กางเขน
ของทุกอย่างเอามาวางเต็มไปหมดผีที่ไหนมันจะกล้าออกมา
เราไม่ได้เอาของวางเฉยๆเรา เอาวางเครื่องรางวางรอบตัวนอนเลย อืม
ที่นอนของเราอะเออแล้วก็ไม่ได้ทำแค่นั้นหนูซื้อที่ด้วย
เพราะที่หนูทำทุกอย่างในการนอนคนเดียวเราต้องเผื่อไว้ก่อนพี่
เผื่อเขาไม่เข้าใจ อย่างน้อยได้ความสบายใจ
ได้ความสบายใจ เขาก็ไม่อยู่บนเตียงไง ซื้อที่แล้วเขาจะไปอยู่ที่ไหนครับ
เขามาอยู่บนเตียงที่ที่มันว่างอยู่อะ
หรืออาจจะมาอยู่บนหัวนอนเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มีที่หรอกเพราะหัวนอนหนูก็มีพระเต็มเลย
มีข้อคิดอันหนึ่งนะที่เป็นเรื่องเล่าอะเขาไปนอนอย่างนี้
แล้วก็ปรากฏว่ามันมีสองเตียงเขาก็เอาของไปวางไว้เต็มเตียงหนึ่งเลยแล้วตัวเองก็นอนเตียงหนึ่ง
ปรากฏว่าผีไม่ได้มาปรากฏตัวที่เตียงตรงนั้นแต่มาปรากฏตัวที่ข้างเขาเลย
เขาก็เลยนั่งวิเคราะห์กันว่าอ๋อไอ้การที่เราเอาของไปวางที่เต็มเตียงเขาอะ
เขาไปนอนเตียงเขาไม่ได้เขาก็เลยมานอนข้างเราแทน
เออเขาจะต้อง มานอนชิด กับเรา แต่ของหนูหนูบอกว่าไปนอนห้องพี่เหอะ อันนี้ก็ต้อง ระวังนะ เออ

คำถามต่อไปนะคะประสบการณ์ที่ทำให้อายหรือหน้าแตกขณะทำรายการผีคืออะไร? ครับ
โอ้โห ประสบการณ์ที่ที่ตัวเองจัดรายการเอาจริงๆ แทบจะไม่มี
คือตอนที่เราจัดรายการเราต้องมีสติก่อนนะครับแทบจะไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้น
ไอ้การพูดถูกพูดผิดผมว่าเป็นเรื่องปกติแต่เราจะรู้สึก ตกใจมากกว่า
เมื่อเราเจอสายแปลก เจอสายโทรเข้ามาเล่าแล้วเขาแปลก
ผมเคยคุยกับพญานาค อันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องเล่ากันต่อไปถึงลูกถึงหลาน ผมเคยคุยกับพญานาค
ผมจำได้เลยชื่อพี่น้ำมนต์ โทรมาเล่าแล้วปรากฏว่าเขาก็เล่าปกติฮะ
พักหนึ่งเสียงเขาเปลี่ยนเขาเริ่มหัวเราะเริ่มร้องไห้
อะไร ข้าไม่ใช่น้ำมนต์ ข้าเป็นผู้บำเพ็ญบำเพ็ญตนมา ต้องการติดต่อสื่อสารกับไอ้ตัวดำๆตาโบโบ อืม
พี่ป๋องเหรอครับ เราไม่รู้มันชื่ออะไร เขาคุยกับเราอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขามาโลกมนุษย์เพื่อที่จะมาปลดปล่อยมาทำอะไรมาบำเพ็ญเพียรเพื่อให้คนบนโลกเขามีแต่เรื่องบุญ บุญอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยกับเขาได้ อืม อืม ทำบุญช่วยคนอะไรอย่างนี้
ตอนนั้นมันคือการตั้งสติเลยนะผมถามหน่อยว่าตอนนั้นถ้าชั่วโมงบินไม่สูง จะไปต่อยังไง
เราก็เลยต้องใช้งัดคำราชาศัพท์ออกมา
ท่านครับท่านมาจากไหนท่านชื่ออะไร
แล้วบอกชื่อเจ้าไม่ได้อ้าวแล้วเราจะไปยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย
ผลสุดท้ายเราก็ต้องหาทางจบเรื่องนี้ให้ได้
โดยการที่โอเคครับเดี๋ยวผมว่าทั้งหมดแหละมันอยู่ที่ความเชื่อ
มันอยู่ที่บาปบุญบุญบาปของแต่ละคนก็แล้วกัน
ส่วนท่านจะมาบำเพ็ญตนมาช่วยเหลือโลกมนุษย์อะไรก็
เป็นบุญของท่านไปอะไรอย่างนี้ต้องหาทางจบให้ได้
หนูจำได้เรื่องนี้เนี่ยมีนยังมีอยู่นะ
ยังมีใน YouTube สามารถหาฟังได้อยู่

แล้วก็มีอีกสายหนึ่งโทรมาเล่าดีอืม
คืนนั้นครับผมอยู่ในห้อง

สักพักหนึ่งลิ้นชักที่โต๊ะผมมันค่อยดันออกมา
แล้วมันก็มีมือเขียวโผล่ขึ้นมา

ในสมัยก่อนมันไม่มีการรีเช็คเรื่องเบอร์โทรศัพท์ได้ไง ค่ะ

ก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีการอ๋อจากรับสายสดอันนี้ไม่ work แล้ว

ป๋องก็เคยเจอพี่คนนู้นพี่คนนี้เคยเจอหมด
ก็เลยต้องมีการเปลี่ยนว่าเฮ้ยจะโทรมา
คุยกับทีมงานก่อนนะ สกรีนเรื่องก่อน อืม
ทิ้งเบอร์โทรไว้กันกันพลาด

มา คำถามต่อไป

เคยมีประสบการณ์เจอผีหรือไม่

ส่วนตัวผมทำรายการมายี่สิบกว่าปี

แต่จำได้ว่าครั้งแรก
ที่ถูกส่งออกไปนอกสถานที่
บ้านทรงไทยพุทธมนตรสายสอง
ตอนนั้นมีกล้องไฮเอตัวหนึ่ง

เออมันก็จะสามารถถ่าย night shot ได้ อืม
เราก็ผมยังไม่ได้เป็นคนรายงาน

ตำรวจไปประมาณสองคนกองปราบ

ปรากฏว่าเราก็ยืนกันอยู่ข้างล่างกำลังสรุป เดินสายเสร็จเรียบร้อยวันนั้นไม่มีอะไร กำลังสรุป
เหตุการณ์วันนี้เป็นยังไงครับปรากฏว่าเราก็แพนกล้องขึ้นไปตรงหน้าต่างมันจะมีหน้าต่างบ้านทรงไทยอยู่แล้วก็มีแฟนรายการ

เดอร์ เราก็อะไรวะเราก็เข้าไปดู

มีคนยืนอยู่ตรงหน้าต่าง

ก็ทุกคนก็กลับมาลุมมองที่วิวไฟเดอร์อีกทีหนึ่ง
แล้วก็ค่อยค่อยเขยิบเหมือนเหมือนแท็กตัวเองอะอืม

วิ่งแบบวิ่งหายไปเลยแล้วก็เฮ้ยพี่

ทำไงวะก็วิ่งตามเขาออกมาเหมือนกัน
ตอนนั้นก็เลยไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนั่นคือครั้งแรก
ครั้งเดียวป่ะพี่ ครั้งเดียว

ส่วนของหนูอะหนูกำลังคิดอยู่ว่าหนูจะเล่าเรื่องที่บ้าน
หรือว่าเล่าเรื่องอีกที่หนึ่งดีเอาเรื่องที่บ้านดีกว่า อื
เป็นการเจอผีแบบเห็นเป็นตัวตัวครั้งแรก
ตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่า
เรื่องมันเกิดจากตอนสมัยที่หนูเป็นวัยรุ่นเนี้ย

เขาจะฮิตในการเล่นผีเหรียญ ผีถ้วยแก้วอืม
แล้วทีนี้เนี่ยตอนนั้นอะมันเป็นคาบที่หนูเรียนอยู่

ไปดูเพื่อนกลุ่มนี้เล่นผีถ้วยแก้วกัน
ซึ่งเขาจะไปแอบเล่นกันอยู่ในตึก

แล้วคือตรงนั้นอะห้องห้องเรียนริมนั้นไม่มีใครเรียนหนังสืออยู่
เสร็จแล้วตอนนี้เนี่ยหนูก็เออแอบอาจารย์ออกไป

ด้วยวิธีการเล่นเนี่ยเขาเล่นกันอยู่สี่คน
หนูยืนดูนะหนูยืนดูอยู่ข้างหลังเขาไม่ได้ไปเล่นด้วย

กลับบ้านหนูไม่รู้ว่าวิธีการเชิญของเขาถูกหรือเปล่า
พอกลับบ้านคืนนั้นเนี่ยพอเข้านอนปุ๊บในระหว่างที่เรานอนอยู่
เวลาคนเรามีคนจ้องอะมันจะรู้สึกได้

แล้วเตียงหนูมันเป็นเตียงติดผนังพี่
พอหนูเริ่มรู้สึกว่ามีคนมองปุ๊บหนูลืมตาขึ้นมา
แวบแรกเลยเห็นเป็นผู้ชายสี่คนยืนอยู่รอบเตียงเลย
เป็นเงาผู้ชายข้างซ้ายสองข้างข้างขวา
ซึ่งมันมันจะเป็นคนไม่ได้เพราะว่ามันติดผนังอยู่ อืม
เขากำลังทำมืออย่างเงี้ยกำลังโน้มมาหาเราพอดี
จังหวะนั้นเนี่ยหนูก็ลืมตาแป๊บหนึ่ง
แล้วด้วยความที่หนูเป็นคนเจอผีแล้วหนูจะสตัน
หนูก็สตันอยู่แป๊บนึงแล้วเขาก็ค่อยๆหายไป
หนูก็ค่อยๆลุกไปหาแม่แล้วแม่ก็ถามว่าเป็นอะไร
คือเขารู้ว่าเราเป็นคนที่แบบถ้าเจอเรื่องราวแปลกๆหรืออะไรแบบนี้
เราจะตัวสั่นมาก เขาก็บอกว่าคิดมากคิดไปเอง อืม
เขาปลอบใจเราวันนั้นหนูก็เลยนอนกับคุณแม่
จนถึงเช้าก็มีอะไรเกิดขึ้นพอวันถัดมาไปโรงเรียน

ด้วยความที่ว่าเวลาเปิดประตูบ้านเนี่ยคุณแม่จะเป็นคนเปิดก่อน
เปิดเข้าไปปุ๊บคุณแม่เปิดปุ๊บเสียงวิทยุดัง อืม

ดังจากห้องหนูด้วยนะ แล้ววิทยุห้องหนู เออ
คือคุณพ่อคุณแม่จะเป็นคนที่แบบจะต้องถอดปลั๊ก
ก็ต้องดึงปลั๊กทุกอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าออกทั้งหมด
แล้วด้วยความที่เขาไม่เชื่อพอวิทยุดังเองปุ๊บ

คนแรกหนูเดินคนที่สองคุณพ่อเข้ามาได้ยิน

เสร็จแล้วหนูเขาคุณแม่ก็เลยขึ้นไปที่ห้อง
แล้วก็ไปดูว่าเรามีเสียบปลั๊กไว้หรือเปล่า
แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะดังตอนเข้าบ้านพอดี

ไม่ได้เสียปลั๊กด้วยเหรอ เออนี่เดือด ใช่

แต่ด้วยความที่คุณแม่เป็นคนที่กลัวผีนะ
แต่ถ้าเจอผีหรือรู้ว่ารู้สึกว่ามีอะไรแบบนี้
เขาจะแบบโมโหเขาก็ด่าผี

คืนนั้นก็หนูก็ยังแยกกันนอนเหมือนเดิม
เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยคืนนั้นหนูกำลังจะนอนละ
หนูแบบเหมือนกับมันมีอะไรบางอย่างด้านซ้ายอะ
หนูก็มองไปทางนี้ซึ่งมันเป็นประตูห้องอยู่ตรงนี้

ซึ่งเป็นทางขึ้นบันไดตรงเข้าห้องพอดี อืม

ผู้หญิงใส่เสื้อสีขาวเดินเข้าห้องคุณแม่ไป

ป๊บนึงก็เลยวิ่งเข้าไปหาแม่แล้วก็ไปนอนกับแม่
แม่ก็บอกว่ามีอะไรอีกแล้วเหรอ

เสร็จแล้ววันถัดมาวันถัดมาค่ะ
คือคุณพ่อก็ไปที่

แห่งหนึ่งซึ่งเป็นคุณยาย

เขามีแบบสามารถไล่ผีได้

เขาก็บอกให้แบบเออสวดมนต์แล้วก็

มาที่ห้องมาทำบุญบ้านอีกทีหนึ่งแล้วกัน

พอลงมาเนี่ยคือหนูด้วยความเป็นคริสไง

ต้องหาทางนะเอาเขาออกไป

ฝังอยู่ใต้แบบทางเข้าหน้าบ้านเลยอะ

เราต้องเอาอาหารใส่กระทง

แล้วก็ขี่จักรยานออกไปคนเดียว

แล้วก็ตะโกนเรียกดังๆว่า

คือเราต้องต้องแบบต้องหยาบคายด้วยดุดุอะ

อีกมือนึงถือกระทงที่มีอาหารคาวหวานอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปวางตรงทางสามแพร่ง

แค่ไปยืนดูเขาเล่นผีถ้วยแก้วเนี่ยนะ ใช่ค่ะ

ตอนเชิญมาคือไม่ได้ระบุตัว

ไปถ่ายตรงตึกร้างรัชดา

สมัยก่อนจะมีตึกร้างทุกวันนี้ไม่ร้างนะ

ปรากฏว่าน้องที่มาร่วมรายการหนึ่งในนั้น

ทีมงานต้องช่วยกันล็อกช่วยกันจับเอาไว้

มีมีพระที่รู้จักกัน

แต่น้องเขาเจ็บขาเพราะผู้ชายนั่งทับอยู่สี่ชั่วโมง
หลังจากถ่ายเสร็จวันนั้นน้องเดินไม่ได้อาทิตย์หนึ่ง
โดนทับอยู่สี่ชั่วโมง คือตอนนั้นถ้าปล่อยน้องวิ่งไปตรงระเบียงโดดแน่นอน มันบ่งบอกเลยว่าแรงเยอะขนาดไหน
รู้กันอีกทีนึงเขาบอกว่าน้องคนนี้เห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดสีแดง
มายืนกวักมือเรียก แล้วน้องเขาจะไปหา ตรงระเบียงนั้นน่ะเหรอ?
ระเบียงตรงนั้นคือเหมือนวิ่งไปแล้วให้ตกอะและประวัติของที่นี่คือ
มีผู้หญิงใส่ชุดสีแดงมากระโดดตึกฆ่าตัวตาย
เดือดมากวันนั้นแบบโหจำเออนี่อันนี้ก็จำได้พูดถึงเรื่องผีถ้วยแก้วมันแวบขึ้น มาเลยอะ อืม นั่นแหละแล้วก็สรุปว่าคือแต่ประเด็นก็คือในการไปเล่นครั้งนั้นน่ะเราไม่ได้ไปตั้งแต่เขาเชิญไงพี่ เราไปในแบบเขาเล่นแล้วเขาเล่นอยู่แต่ด้วยความที่ว่าประวัติโรงเรียนหนูอะมันก็มีประ อืม
ที่เป็นนักบาสเสียชีวิตอะไรเงี้ยคือ โรงเรียนมันเป็นที่เก่าอะเนาะ อืม
มันมีประวัติเยอะสุดก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เจอคือใคร

แต่หนูมั่นใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราเห็นอะมันอาจจะไม่ได้ตามจากตรงนี้ก็ได้
มันอาจจะมาจากหลายที่เพราะบ้านหนูไม่มีเจ้าที่ ไม่มีอะไรเลยอืม
เขาก็อาจจะแบบเออเห็นแบบวิญญาณในนี้ตามมาเขาก็ตามมาด้วย
เพราะว่าหนูเป็นคนแบบตอนเด็กอาจจะเห็นบ่อยสัมผัสได้บ่อย
แล้วก็ชอบมันไม่ใช่ครั้งเดียวที่เราเข้าไปในวงของผีถ้วยแก้วมันไม่ใช่ครั้งเดียว
มันมีอีกหลายครั้งที่หนูก็ไปเล่นด้วยน่าจะรวมกันมาหนูว่า
แต่สิ่งที่จะต้องเตือนก็คือหลายๆคนทุกวันนี้ก็ยังเล่นอยู่
ก็มีมันเป็นสิทธิ์ของเขาแหละแต่เรื่องปกติคือเล่นแล้วต้องรู้จักก่อนว่า
วิธีการเชิญเชิญยังไงวิธีการเลิกเล่นเลิกยังไงมีกฎกติกาอะไรบ้าง
หนูว่าหลายคนก็ยังทำไม่ถูกนะ อืม
ตั้งแต่มาที่สตูดิโอใหม่เคยบ้างไหม
เคยเห็นแบบเป็นตัวเป็นตนหรือแค่สัมผัสได้อะ
ถ้าสัมผัสได้ก็คือตั้งแต่มาก็สัมผัสได้บ้างขนลุกอะไรอย่างนี้เท่านั้น
แต่ว่าที่เห็นชัดเจนเลยคือประมาณเดือนที่แล้ว
ตรงนี้แหละนั่งทำงานอยู่ตรงนี้ นั่งทำงานอยู่ตรงนี้
คือในเวลาที่พี่แจ๊คไลฟ์สดเนี่ยพี่แจ๊คจะนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็หนูกับแบงค์เนี่ยจะนั่งอยู่ข้างนอก
แล้ววันนั้นจำได้เลยเป็นเรื่องแรกสี่ทุ่มกว่าเองเท่านั้น
เรากำลังนั่งคุยนั่งเมาส์กันอยู่
ปรากฏว่าหางตาแล้วมันเห็นอะไรขาวๆอะ
มันกำลังแบบ แวบๆอยู่ตรงกระจกตรงนี้
ชี้โฟกัสได้เลยนะ มันอยู่ตรงนี้ อืม
เวลาเราเจอผีเราจะวิเคราะห์ก่อนว่าเราคิดไปเองหรือเปล่า
หรือว่ามันเป็นภาพซ้อนเป็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เงามันสูงเท่าระดับคนยืน
ตรงนี้เลยอะคือสูงๆตรงนี้
แล้วหน้าเขาเป็นผู้ชายผอมๆ

พอเจอแบบนั้นเราก็แบบสตันไปแป๊บหนึ่ง
แบงค์มันก็รู้ว่าแบบมันมีอะไรเกิดขึ้นบางอย่างเปลี่ยนไป
แล้วก็เลยเราก็เลยบอกบอกว่าเฮ้ยแบงค์ เจอผีว่ะ
แบงค์ก็เลยแบบเหมือนประมาณว่าเออว่าแล้วเพราะว่า acting เราเปลี่ยนไป
และตอนนั้นเนี่ยมีตั๊กกี้อยู่ข้างนอกด้วย
แล้วมีมีป้าดาอีกคนนึงอยู่
เราก็พยายามจะเล่าให้เขาฟังเฮ้ยเราเจอผีว่ะทุกคนทุกคนเป็นคนที่กลัวผี
เขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องเล่าแต่คือเราพูดไปแล้วไง
แต่แล้วทุกคนก็บอกว่าห้ามบอกพี่แจ๊ค

คือเรื่องนี้เพิ่งมารู้ก่อนหน้านี้ไม่นาน

แต่ไม่มีอะไรหรอกมันอาจจะเป็นรอยคาบอย่างนี้ก็ได้

คะสำหรับคำถามสุดท้ายได้แก่
จนเกิดเป็นรายการสถานีผีดุ
ที่มีนักเล่ามานั่งเล่าให้ฟังกันแบบสด อืม

คือแค่แค่ฟังเรื่องจากสายที่โทรมาเล่า

แต่พอวันหนึ่งมันกลายเป็นสถานีผีดุขึ้นมา
แล้วมีนักเล่าที่เขาคุยกับเราผ่านโทรศัพท์

แล้วเขาก็เล่าประสบการณ์ที่เขาเจอมาให้เราฟัง
โดยการนั่งมองหน้ามองตากัน

ผมเชื่อว่ามันคนละฟิลกับการแค่คนโทรมาเล่าเรื่องผีผ่านโทรศัพท์

มันจะได้เห็นเป็นการโต้ตอบกันแบบชัดเจนอะไรอย่างนี้
ผมว่า feeling feeling มันคนละแบบกัน

ได้ดีดีอันนี้ชอบชอบเลย
แล้ว location ที่ทางทีมงานจัดอะคะพี่แจ๊ครู้ไหมคะว่ามันมีประวัติอะไรยังไงบ้าง
โลเคชั่นที่ทีมงานไทยรัฐจัดมาแต่ละที่นี่นะฮะ
เริ่มต้นจากโรงหนังที่หนึ่งก่อนก็แล้วกัน
นะครับคือผมแรกแรกผมไม่รู้หรอกว่ามันมีประวัติอะไรหรือเปล่าแต่
แต่จากการที่เหยียบเข้าไปครั้งแรก
กลิ่นแรกที่เราได้สัมผัสก่อนคือกลิ่นแห่งความขลัง
แล้วทีมงานค่อยเสริมมาทีละนิด
พี่ตรงนี้มีนะ มีข้างหลังเนี่ยพี่ตรงนี้หลังจอเนี่ยตรงนี้มีนะ ตรงเก้าอี้ตรงนี้ ตรงบันไดตรงนู้น
แต่พี่โชคดีที่พี่ไม่เจอ เออ หนูว่าเจอ

แต่หนูไม่ได้เห็นเป็นคนหรืออะไรอย่างนี้ คือวันนั้นน่ะ อ่า

พี่ถึงแล้วแล้วหนูเหมือนหนูหนูไปสายกว่าพี่ หนูรีบเปิดประตู วิ่งลงไปอ่า
ด้วยความที่หนูลืมทำความเคารพ หนูโดนดึงกระเป๋า อืม

ไม่มีอันนั้นมั่นใจมากคือหนูมั่นใจด้วยความที่แต่หนูไม่กลัวนะ
คือหนูรู้ว่าเป็นเพราะหนูอาจจะพลาดเองหนูวิ่งลงปุ๊บบันไดกระเป๋าเป็นสายยาว
รู้สึกดึงกระเป๋าดึงจนต้องหยุดอะแล้วหันไปไม่มีคนเลย
คือถามว่าสถานที่นั้นเนี่ยระดับไหนผมว่าเป็นระดับที่อยู่คนเดียวไม่ได้
ใช่อยู่ ไม่ได้ จนหนูต้องรู้สึกว่าอ๋อหนูลืมแสดงความเคารพค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับ อื
อืมแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไร แค่ ทักทายนิดหน่อย จริงเออเขา อาจจะดึงไว้ก่อน
ไหว้ก่อนนะ ต่อไปนะจากหลังจากนั้นไม่เคยลืมอีกเลย
คือไม่ได้บอกว่าเฉพาะทีมงานของที่นี่นะสถานีผีดุที่เป็นคนเล่าให้ฟัง เพื่อนหนู อืม

เขาบอกห้ามพูด แล้วเอาซะเต็มเต็ม steam เลย ไปตัดเสียงเอานะ
เราแค่รู้ว่าสถานที่เขามีความขลังในตัวเอง ไปไหนมาไหนก็แล้วแต่เคารพสถานที่ ดีที่สุด
ไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่ทุกที่นะอย่างน้อยเราได้ความสบายใจฮะใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเล่า ทั้งการโทรศัพท์มาเล่าเนี่ยมันก็หลอนพออยู่แล้ว
ที่สำคัญคือการเล่าแบบเห็นหน้าเนี่ยมันก็หลอนทวีคูณขึ้นไปอีก
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดอันดับห้าเรื่องหลอนจากสถานีผีดุของเรา
ที่อันนี้เป็นการคัดเลือกแบบว่าไม่ได้มีการชั่งน้ำหนักอะไรไง อืม
เราเลือกแบบที่เราคิดว่าเฮ้ย อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว ค่ะ
เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมเรื่องนั้นไม่ได้เรื่องนี้ไม่ได้จริงแล้วทุกเรื่องน่ากลัวหมด
แต่เราก็จะมีการคัดเลือกมาห้าเรื่องเนี่ยอันไหนที่มันอยู่ในใจเรา
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดอันดับไปพร้อมกันครับ
และเราจะมาจัดห้าอันดับเรื่องหลอน ในสถานีผีดุของเรา ค่ะ
คุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเราทั้งสองคนนะ
เพราะฉะนั้นเรื่องไหนทุกเรื่องที่มาเล่าเนี่ยทุกเรื่องน่ากลัวหมดแหละ
เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ห้า
อันดับที่ห้าถ้าเป็นส่วนตัวผมเนี่ยผมจะยกให้เรื่องของสาวน้อยแห่งล้านนา

ดีก็ได้ร้ายก็เป็น ค่ะ
เรื่องนี้มันมีมันมีความแอคชั่นของตัวละครของผีที่อยู่ในเรื่อง
เรื่องของช่างนะครับที่เขาไปทำบ้านแล้วปรากฏว่าไปเจอผีนางรำ
ผมเรียกว่าเป็นเจ้าที่ก็แล้วกันที่อยู่ที่นั่น
ตอนแรกก็คือโดนนางลำเหมือนจะมาหลอกมาอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
หลังจากนั้นมารู้อีกทีนึงว่าบ้านหลังนี้นอกจากมีเจ้าที่มีนางรำแล้วนะ
มีคนที่เป็นผู้หญิงมาคิดสั้นฆ่าตัวตายอยู่ในบ้านหลังนี้
วิญญาณเขาก็เลยวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้
แล้วก็ออกมาหลอกหลอนช่างสองคนนี้
ผลสุดท้าย ฮีโร่ขี่ม้าขาวมาช่วยช่างสองคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน
เป็นนางรำเป็นเจ้าที่เนี่ยที่มาไล่ผีตัวเนี้ยออกไปอืม
ที่เขามีพลังแต่ละคนเอามาต่อสู้กัน
และอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเราฟังเรื่องเล่ามาหลายเรื่อง
เราจะรู้ว่าผีหรือว่าวิญญาณเนี่ยมีอยู่สองแบบ

ช่างสองคนนี้ฟลุ๊กโชคดีมากเจอทั้งดีและไม่ดี
แล้ววันนั้นฟังแบบโอ้โหเรื่องนี้สนุก

หนูว่าเราไม่ค่อยได้ฟังในเรื่องของการที่ผีต่อสู้กันเท่าไหร่ น้อยมาก

เป็นที่นางลำก็ขึ้นมาในลักษณะที่

แล้วมือข้างขวาเนี่ยถือเหมือนหวายอะ

จะชี้หน้าไอ้นางเจียมน่ะเหมือนผู้หญิงสองคนทะเลาะกัน
แล้วแล้ววิญญาณเจียมเนี่ยวิ่งเข้าใส่ก่อนเลย
แล้วพี่นางลำก็วิ่งสวนไปแล้วเหมือนกับหวายฟาดเต็มที่อะค่ะ จนกระทั่งร่างนั้นกระเด็น ร่างร่างเจียมนะนะกระเด็นไปมันก็พยายามดู อ่า
สติก็แบบมันกลัวจนแบบ

แล้วบอกว่าร่างของเจียมเนี่ย

ไปในฝาข้างที่ติด กระดาษไว้ค่ะ
แล้วพี่นางรำก็ตามเหมือนจะตามไปซ้ำอะค่ะ
ไอ้เล็กก็ไปเลยคือสติหมดไปแล้วสลบไป

กลัวผีไอ้เจียมนี่ก็กลัวกลัวนางลำก็กลัว

อันดับที่สี่หนูขอให้เรื่องคุณอาร์มจอมหักมุม

คือต้องบอกก่อนว่าหนูเป็นคนที่ชอบเรื่อง
ไสยศาสตร์คุณไสยมนต์ดำ เรื่องนี้เป็นการหักมุมที่แปลก คือเนื้อเรื่องเนี่ยพี่ศักดิ์ อืม อืม
พี่ศักดิ์เป็นผู้ชายใจดีแล้วเขาไปพบรักกับพี่แก้ว
แล้วเขาก็อยู่ดีๆก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งชื่อพี่ใหม่
ซึ่งดูเป็นคนขยันเอาการเอางานเขาก็เลยเอามาช่วยงาน
และปรากฏว่าสุดท้ายมีคนเอาไปพูดว่า
ร้านที่พี่ศักดิ์เปิดเนี่ยดีเนาะสามคนผัวเมียช่วยกันทำงาน อื
ทำให้เขาเกิดคิดไม่ดีแล้วก็สุดท้ายเนี่ย
มันเป็นเรื่องของการทำของไสยศาสตร์ใส่กัน แล้วก็ซึ่ง
บทสรุปก็คือจริงๆตายทั้งสามคนเลยนะ อื

ไสยศาสตร์มีจริง แล้วก็บทสรุปสุดท้ายก็คือ เออ
คนที่ทำของใส่เป็นคนที่เราคาดไม่ถึง อื
หนูว่าเรื่องนี้ดี คือถ้าเราฟังมาเรื่องที่
เรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณสัยมนต์ดำ
ทุกเรื่องเลยนะฮะผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มีเรื่องไหนจบสวยสักเรื่องหนึ่ง มันจบลงด้วยความสูญเสีย ใช่ค่ะ
เพราะว่าการทำคุณสัยมนต์ดำคือการทำบาปชนิดหนึ่ง
คือไปทำร้ายเขาไปบังคับข่มขืนจิตใจเขา

ด้วยคุณสัยมนต์ดำอะไรพวกนี้บาปกรรมมันเกิดขึ้น
นอกจากเราจะทำสิ่งของไม่ดีเนี่ยกับตัวของบุคคลแล้ว
เรายังไปทำร้ายวิญญาณผีวิญญาณที่เราไปบีบบังคับให้เขาใช้งาน
มาใช้งาน พวกนี้นะอย่าไปยุ่งอย่าไปคล้องอย่าไปเกี่ยวมันดีที่สุดฮะ อืม
หลวงพ่อแกบอกว่าลักษณะของ
โยมใหญ่เนี่ยก็คือผอมแห้งเหลือแต่กระดูก
ลักษณะเหมือนกับว่าผิวเนื้อดำไปหมดเลย

แล้วทุกค่ำคืนก่อนที่โยมใหญ่จะเสียก็ร้องเออะโวยวายว่ามันมาแล้วมันมาแล้ว

มันหมายความว่าไงเพราะมันเป็นกรณีเดียวกันเลยสองคนนี้

ญาติของตัวลุงศักดิ์ก็เลยพูดว่า ไม่ต้องไปโทษใหญ่มันหรอก
เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะไอ้ศักดิ์นี่แหละมันหูเบา
มันคิดว่าเมียมันมีชู้มันคิดว่าเมียมันท้องกับตาใหญ่
มันก็เลยไปหาคนเนี่ยมาทำของใส่ตาใหญ่

ถ้าเป็นอันดับที่สามนี่ผมยกให้คนนี้ฮะ
ชื่อเรื่องอะชื่อเรื่องมันมันชวนแบบฮะนี่เรื่องผีเหรอ

จ๊ะเอ๋ ของพี่ปื ลา อ ม
พี่ปลาจนกลายเป็นฉายาจ้าเอ๋
เออพี่ปลาเนี่ยสมัยก่อนเขาเป็นนางพยาบาล
ต้องคอยดูแลคนไข้ก็จะมีคนไข้คนหนึ่งก็จะซี้กับพี่ปลา
เวลาเจอพี่ปลามาเข้าเวรหรือว่าต้องมาดูแลเขาเนี่ย
ก็จะชอบมาจ้าเอ จ้าเอจ้าเออย่างเงี้ยเล่นกันจนจนสนิทกัน อืม
ปรากฏว่าวันเวลาผ่านไปคนไข้คนนี้เสียชีวิต

พี่ปลาก็รู้สึกเสียใจมากนะครับแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
วันหนึ่งพี่ปลาเข้าเวรปรากฏว่าเสียงที่เขาคุ้นเคยมันย้อนกลับมาหาเขา

จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ลองคิดดูดิคนที่เราเคยเล่นกับเขาแบบเนี้ย
วันหนึ่งเขาตายไปแล้วเสียงนี้มันกลับมา
เออจ้าเอ๋ น่ากลัวเรื่องนี้น่ากลัว อืม
ระหว่างที่จัดผ้าเราก็เห็นคนเดินผ่านเราไปหน้าห้องอะค่ะ
เข้าไปห้องเก็บของเราก็คิดว่าสงสัยแม่บ้านคงเข้าไปเก็บของ

ก็ยังคิดว่าเอ๊ะทำไมแม่บ้านเดินแล้วไม่เปิดไฟ
คือถ้าแม่บ้านแบบเก็บของเนี่ยเขาต้องเปิดไฟห้องถัดไปแต่ไฟมันไม่สว่าง
แต่กึ่งเดินไม่ใช่กึ่งไม่ใช่กึ่งเดินค่ะกึ่งเหมือนลอยไป

ใช่ค่ะใช่ใช่ก็คือมองมองเหมือนเราเราจัดผ้าอย่างนี้ใช่ไหม
งตาเราก็คือลอยไปอย่างนี้เราก็ เอ๊ะทำไมป้าถึงไม่ไม่เปิดไฟ
ก็ยังไม่ไม่อะไรอีกก็จัดผ้าไปก็คิดคิดอะไรเพลินไปก็เลยบอกว่า
น่ะถ้าจะเป็นอะไรจะมายังไงขออย่างเดียวมาดีหน่อยเถอะ
จัดผ้าอะไรเสร็จพอหันไป
คือคุณสาค่ะมาหน้าตาที่เละ
เนื้อตัวแบบมีหนองเต็มตัวใส่ชุดคนไข้ยืนยิ้มแบบ
เท่านั้นแหละค่ะคุณแจ๊คคือซุดไปนั่งกองกับพื้นอะแล้วใช้คำพูดว่าจ๊ะ
ส่วนอันดับที่สอง อันดับที่สองหนูต้องขอยกให้กับคนนี้เลย อืม
เพราะว่าหนูจำได้ว่าเทปเนี้ยเขาไม่ได้มาคนเดียว

ครูทรค่ะ มีบัดดี้มาด้วย
ครูทองในเรื่องสำเภาทอง
หนูเห็นตอนที่เขาเดินเข้ามา
คือภาพเบื้องหลังคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็น
ค่ะแต่ตอนที่ครูทรเดินมาเนี่ยอุ้มหุ่นมา
เราก็เฮ้ยเดี๋ยวคุณทอนเรามาทำไม
เอามาเพื่อเอามาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
เพราะเขาคือคนต้นเรื่อง
ในเรื่องสำเภาทองเนี่ยเป็นเรื่องของหุ่นที่ครูทรนำมาค่ะ
มันเป็นเรื่องที่เด็กคนหนึ่ง
ไปเจอหุ่นนี้ทิ้งอยู่ข้างถังขยะ อืม
แล้วก็หิ้วกลับมาให้ครูทรด้วยบอกว่าครูทรมีหุ่นมาให้
ด้วยความที่ว่าครูทอยเขากำลังต้องการหุ่นที่จะมาแบบ
เออให้เด็กๆเวลาซ่อมชุดชุด นาฏศิลป์ เออเขาก็เลยรู้สึกว่า มาใส่ชุดเออ
เคเอามาใช้งานก็ได้ ตอนนั้นสภาพสวยงามมาก คือไม่ได้แบบเละหน้าเหมือนทุกวันนี้ แล้วเขาก็เอา
ไม่ได้ว่านะคือแบบไม่ไม่ได้บอกว่าเอ้ยน่าน่าเกลียดน่ากลัวอะไรเงี้ย

ที่เขาเหมือนกับเข้าไปทำความสะอาดห้อง
แล้วเขาเกิดแบบอยากจะเป็นเหมือนแบบเด็กนาฏศิลป์อยากจะรำได้

เขาก็เลยเอาสีทาเล็บไปแต่งลงบนหุ่น

เพราะว่าต้องเคลียร์งานเคลียร์ห้องส่งเด็กกลับบ้านหมด

ผมก็เลยเอาอุ้มหุ่นนี้ไปจำเรินน้ำ

ผมอุ้มไปแล้วก็เดินสะพานไปถึง

ผมก็โยนไปเสร็จผมก็โยนไปไปนะคุณท่านเลย
ผมก็เรียกตามไปต่างคนต่างอยู่อะไร

เห็นกับตาว่า เห็นกับตาว่าลอยไปถึงวัดแล้ว
ผมก็สบายใจแล้วพอมาวันที่สี่พี่แจ๊ค

อยู่ที่เดิมหุ่นท่าเดิมทุกอย่าง

หนูเดินไปข้างหลังแล้วหนูไปถ่ายรูปท่านไว้ อื

เจอบ่อย เจอบ่อยอะ ก็เจออะไรบ้างก็

หนูก็รู้สึกว่ามันเป็นความที่แบบถ้าเราสื่อสารกับเขาได้
เราอาจจะแบบทำบุญอะไรให้เขาได้มากกว่านี้
หรือสื่อสารให้กับทางครอบครัวเขาได้มากกว่านี้

สื่อสารให้ดีเนี่ยสื่อสารให้พี่

ผมต้องยกให้เรื่องนี้

งานศพตามสั่ง

พอเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานศพผมว่ามันเป็นเรื่องที่

เขาได้รับการว่าจ้างให้ไปจัดดอกไม้
งานศพงานหนึ่งก็รู้ข้อมูลอยู่แล้วว่าอ๋อ

เขาก็จัดดอกไม้ไปตามปกติครับ
แต่ระหว่างที่กำลังจัดดอกไม้อยู่ในงาน

มีคุณเรียกว่าเป็นคุณป้ากันแล้วกัน

น่าจะเป็นลูกเป็นหลานของคุณยายที่เสียชีวิตไป

มันมาโป๊แตกตรงนี้เบาวิวเนี่ย

เป็นหนังสือประวัติของคุณยาย ที่เสียชีวิตอะเอ้ยคุณยายแกเป็น อืม
ที่เบาหวิวเขารู้สึกคุ้นหน้ามาก ก็เลยคิดได้ว่าเฮ้ย มันเป็นป้าคนที่มาเสิร์ฟ น้ำเสิร์ฟข้าวให้หรือเปล่าเช็คไปเช็คมาตอนแรกเบาหวิวคิดว่าอาจจะเป็นลูกหลานที่หน้าเหมือนเช็คไปเช็คมาไม่ใช่เป็นคุณ อืม อืม
คนนี้ที่เป็นคุณยายนอนอยู่ในโรงศพแกมาปรากฏตัวให้
เห็นในตอนที่แกยังเป็นสาวอยู่

รูปลักษณ์ตอนที่ตัวเองดูดีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เบาวิวอะ
มาจัดดอกไม้ในงานศพให้เขาเป็นครั้งสุดท้าย

แต่ด้วยความที่เบาหวิวเป็นคนตกใจ
ตกใจรู้ว่าเฮ้ยคนที่เราเจอเป็นคนเดียวที่นอนอยู่ในโรงอะ

ปรากฏว่าป้าไม่ยอม
กลับไปตามเบาหวิวอะ ให้มาจัดดอกไม้ให้เสร็จ อืม
ด้วยภาวะจำยอมเบาวิวก็เลยต้องมากลับมาที่งาน

บอกพี่วิวถามจริงมันมีเรื่องอะไร อืม

พี่คิดอยู่ในใจนะว่า
ป้าที่กำลังทำกับข้าวให้เรากิน

มันเหมือนลูกบิดประตูมันดัง
แล้วมันดังแล้วคงคิดว่าเป็นคงจะเป็นพนักงานอะ

แต่มันจะประจวบเหมาะอะไรจังหวะที่เราพูดพอดี

พอพี่ดูกับลุงปอแล้วในอัลบั้มเนี่ยมันรูปป้าคนนั้นเนี่ยที่มันอยู่
เราจะไปรู้ได้ยังไงแต่พี่เห็นรูป
ก็นั่งเถียงอยู่ในห้องสักพักหนึ่ง

เบาวิวออกมาข้างนอกครับพี่ติ๊กมาพักผ่อนที่โรงแรม

แล้วเรื่องเล่าที่มันเกี่ยวข้องกับงานศพเอาจริงมันมีมันมีไม่เยอะ
แล้วแต่ละเรื่องที่โทรมาเล่าแบบน่ากลัว
แล้วปกติส่วนใหญ่เวลาในเรื่องของงานศพ
คนที่เราจะเห็นคนที่เสียชีวิตจะเป็นในลักษณะอายุที่เท่าๆกับรูปเนาะ
ส่วนมากคนเขาจะมาปรากฏตัวตอนที่ตายไปแล้วอะ

แต่อันนี้ดูเหมือนว่ามาในรูปลักษณ์ก่อนหน้า

เออเลยเบาวิวเลยไม่รู้ไง
ว่าสิ่งที่กำลังเจออยู่เป็นใคร

สัปดาห์หน้าคุณผู้ชมฮะพลาดไม่ได้นะครับเพราะว่าคุณเบาวิว
จะมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราอีกหนึ่งครั้ง

พร้อมประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

หลอนไม่แพ้เรื่องอื่นๆด้วย ค่ะ
เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง
กับสถานีผีดุของเราในสัปดาห์หน้าครับ
แล้วก็บทสรุปของเทปของเราในวันนี้เนี่ย

ต้องขอขอบคุณนักเล่าทุกท่าน
ที่สละเวลามาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกัน

นี่คือเรื่องเล่าใหม่ทั้งหมด
นะครับขอบคุณไทยรัฐด้วยฮะ
ที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดี

นอกจากสถานีผีดุของเราในปีนี้
ปีหน้าเรายังอยู่กันเหมือนเดิม

ทุกค่ำคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
นะครับทางไทยรัฐของเรา

นะครับส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจ
อยากจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเรา

สามารถที่จะติดต่อทีมงานได้โดยตรง

นะครับเดี๋ยวเราทิ้งอีเมลไว้ข้างหน้านี้

เผื่อวันหนึ่งคุณผู้ชมจะมานั่งอยู่ข้างผม
มานั่งแลกเปลี่ยนประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญให้ทุกท่านได้รับฟังรับชมกัน

แล้วก็ช่วงท้ายรายการนะครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้
เชื่อว่านะตอนนี้ที่ออกอากาศอยู่

ส่วนมากจะอยู่ต่างจังหวัด

ส่วนมากจะเดินทางไปพักผ่อนไปท่องเที่ยว

ในส่วนของการดูแลตัวเอง
นะครับเรายังอยู่ในสถานการณ์ช่วงโควิด

ไปไหนมาไหนก็สวมแมสหน้ากากอนามัย
นะครับแล้วก็ล้างมือบ่อย
นะครับพยายามดูแลตัวเองเยอะ
ซึ่งเราก็จะต้องอยู่กับไอ้เจ้าเชื้อโรคนี้

และที่สำคัญคือใครที่กำลังเดินทางทั้งไปและกลับ

อย่าประมาทง่วงเมาไม่ขับ

จะได้อยู่เป็นเพื่อนกับพวกเราไป

ปีที่แล้วนะคะ สิ่งใดที่ไม่ดี
พบเจอเพื่อนร่วมงานหรือว่าพบเจอคนที่ไม่ดี
ขอให้ปีนี้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ อืม
สุขภาพแข็งแรงอันไหนที่เราเจ็บป่วยปีที่แล้ว
ปีนี้ก็ขอให้ไม่เจ็บไม่ป่วยอีกนะคะ

ก็ขอให้ไปสู่ฝันนั้นได้เร็วๆภายในปีนี้เหมือนกันค่ะ
ปีที่แล้วนี่ถือว่าเป็นปีที่หนักหนามากนะพี่
ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจรวมถึงโควิดรวมถึงหลาย ๆ อย่าง
ปีนี้เริ่มต้นใหม่ด้วยสิ่งที่ดีๆ พูดจาเพราะๆใส่กัน
แล้วก็ขับรถปลอดภัยอย่างที่พี่แจ็คบอกค่ะ
และที่สำคัญครับสถานีผีดุของเรา
ขอสัญญาคุณผู้ชมเลยนะครับว่า
เราจะเพิ่มความเข้มข้นในส่วนของคอนเทนต์
ในส่วนของประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ให้มีความน่ากลัวขึ้นขึ้นไปอีก
เจอกันทุกค่ำคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรง

ส่งทุกท่านไปปาร์ตี้กันต่อ
พรุ่งนี้ตื่นมาใส่บาทตอนเช้าทำบุญ

หลังจากนั้นกลับมาสู้ชีวิตกันต่อฮะ
วันนี้ผมแล้วก็น้องวีวี่ลาไปก่อนครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ

สวัสดีครับ